มีอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมค่ะ
มีเด็กวัดคนหนึ่งนะคะเป็นสิทธิ์วัดอายุสี่สิบสองปีแล้ว
เขาไปนอนเฝ้าอยู่ตรงอู่เรือของวัดนะคะ
ก็นอนอยู่ดีสักพักนึงได้ยินเสียงปืนดังปั้งออกมาหกนัดรวด
แล้วโดนที่ตัวเขาด้วยโดนตรงไหนไม่โดนโดนอันทะค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าคือเขานอนอยู่ใช่ไหมใช่แล้วก็หมาเห่าเหมือนกับมีคนเดินมาแล้วมันมืดมาก
พอเดินออกไปดูปุ๊บโอ้โหหกนัดอะ คนร้าย กระหน่ำยิงอะสวนเข้ามา เลย
ซึ่งเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยความมืดหลบหนีไปแต่ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วนะ
ที่น่าตกใจก็คือคนร้ายคือพระลูกวัดนะคะค่ะพระลูกวัดเดียวกันนั่นแหละที่เป็นคนยิง
เดี๋ยวลองฟังเหตุผลนะว่าทำไมพระถึงยิงนะคะ เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสภบางเสาธงค่ะ
ควบคุมตัวพระอภิรามเรืองทิพย์วัยสี่สิบหกปีพระลูกวัดมงคลนิมิตรในอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากที่ตำรวจเขาสืบสวนหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยว่าพระรูปนี้แหละคือคนที่ใช้อาวุธปืนยิงนายสำเร็จเกษมราชลูกศิษย์วัดที่นอนอยู่
จนโดนกระสุนเข้าไปที่บริเวณอันทะได้รับบาดเจ็บค่ะ ไปตรวจสอบในกุฏิพระอภิรามนะคะ
อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้มีปืนพกสั้นไม่มีทะเบียนหนึ่งกระบอก
นี่นี่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเก็บสายซองเป็นหลักฐานเรียบร้อยเลยนะคะ
จากการสอบสวนรู้มาว่าตอนสามทุ่มคืนวันเกิดเหตุ
ตอนนั้นนายสำเร็จเนี่ยสิทธิ์วัดที่โดนยิงเนี่ยนะคะ
เพื่อนอีกคนนึงเขานอนเฝ้าเรือมาดของทางวัดอยู่ที่อู่เก็บเรือริมคลอง
อยู่อย่างที่คุณเข็มมาสอนบอกหมามันก็เห่าขึ้นมาหลายครั้ง
ปกติแล้วหมาเห่าก็แปลว่าเอ๊ะมันมีคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ใช่คนในวัดเข้ามาหรือเปล่า
ใช่เพราะเขาบอกว่าปกติไม่มีใครเข้ามาตรงนี้นะแล้วอยู่ใกล้วัดมากอะ
นายสำเร็จก็เลยเอาเดินออกไปดูซิเพราะมันก็เป็นยามวิการแล้ว
ปกติไม่ค่อยมีคนมาอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่พอเดินออกไปปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
ถูกพระอภิรามตอนนี้ต้องเป็นนายอภิรามแล้วนะยิงเข้ามาเลยหนึ่งนัด
กระสุนเฉียดอันทะด้านขวาได้รับบาดเจ็บค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกห้านัด
แล้วนายอภิรามก็รีบหลบหนีไปเพื่อนนายสำเร็จก็รีบตามมาแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนายสำเร็จนะคะ นาย
พิรามผู้ต้องหาก็บอกว่า เขาเองก็ได้ยินเสียงหมาเห่าใกล้อู่เก็บเรือเหมือนกัน
ก็เลยเดินออกไปตรวจสอบเหมือนกันก็คือได้ยินพร้อมกันเดินออกมาตรวจสอบพร้อมกัน
เพราะเคยมีประวัติว่ามีคนมาขโมยของที่วัดบ่อยครั้ง พอไปถึงก็เห็นนายสำเร็จผู้บาดเจ็บเนี่ย
ถืออาวุธเดินตรงเข้ามาหาเขาเขาก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ก็เลยยิงสวนออกไปเพื่อจะขู่ก็ยิงไปหลายนัดนะขู่ไปหกนัดอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนตรงไหนบ้างแต่ยิงยิงออกไปก่อน
ซึ่งพอก่อเหตุเสร็จก็รีบเอาปืนกับเครื่องกระสุนปืนไปซ่อนไว้ในกุฏิ
จนตำรวจตามมาจับเนี่ยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจยิงเขา ผมแค่ต้องการขู่ ขู่แต่เขาไม่หยุดผมก็กลัวผมก็เลย แค่นั้นแหละ
ก็ ผมขอให้สัมภาษณ์แค่นี้นะ ไม่ใช่แล้วตอนนี้ก่อนก่อนที่เราจะยิงก่อนที่เราจะมีปัญหากับเขาเนี่ยมันเรื่องอะไร

เพียงแต่คนนี้เป็นคนที่ ติดยาแล้วก็เป็นเสพยาแล้วก็ กินเหล้า ทุกวัน
มีเรื่องมีเรื่องด่าทอกันอยู่ตลอด

ก็ไม่ได้ยินมาถึงหรอกแต่ว่าหมามันเห่าก็เลยเดินไปดูเพราะผมมีหน้าที่เดินตรวจ
เบื้องต้นโดนข้อหานักเลยนะคะพยายามฆ่าค่ะ
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวไปดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะคะ